เอาละค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานของวงการบันเทิงค่ะ
แต่ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร
ก็กลายเป็นกระแสดราม่าให้เราได้ติดตามกันอยู่ ตลอด ตลอดเลย นะคะถูกต้องแล้ว
สำหรับหนุ่มหมากปรินแล้วก็สาวคิมเบอรี่ด้วย
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นในจอที่จิ้นกันจนทะลุจอ
จนตอนนี้กลายมาเป็นคู่จริงแล้วหรือเปล่าไม่รู้
เพราะว่าล่าสุดมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่า
ทั้งคู่นั้นอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน
งานนี้จะจริงหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่จะขยับตัวทำอะไร
ก็หนีไม่พ้นเป็นที่จับตาตลอด
สำหรับหมากปรินกับคิมเบอร์รี่
ล่าสุดทั้งคู่ก็มีเรื่องให้ตกเป็นข่าวอีกแล้ว
หลังมีคนตาดีแอบเห็นภาพพระเอกหนุ่มมาก
เดินออกมาส่งนางเอกสาวคนสนิทคิมเบอร์รี่
ขึ้นรถตู้ในช่วงเวลาเช้ามืด
ทำให้หลายคนมองว่าหรือทั้งสองจะอยู่บ้านเดียวกัน

เรื่องส่งสาวคิมขึ้นรถนั้นเป็นความจริง
แต่ไม่ใช่อย่างที่หลายคนคาดเดา
ส่วนตัวมองว่าเป็นธรรมดาที่คนคบกัน

ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธแบบนี้มาโดยตลอด
พร้อมเผยว่าไม่ซีเรียสที่ถูกเมาส์แรง
เพราะห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ

เวลาไปกลับจากงานหรืออะไรก็ตาม
แต่ผมก็ไปส่งน้องขึ้นรถตู้ปกติ

ก็อาจจะเป็นทำงานเช้าเหมือนกันมั้ง

แล้วก็เราก็มีอะไรเราก็เปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้วครับผม

ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม

จะไปห้ามคนเหล่านั้นคิดยังไงล่ะครับ

ยังไงผมก็อยู่บนพื้นฐานของความดีความถูกต้องทุกอย่าง
ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน

ในวันที่ไปออกงานขายเสื้อเพื่อหารายได้
เนื่องในวันทหารผ่านศึกค่ะ
ก็คือพี่ที่เป็นทหารผ่านศึกครับผม

แล้วผมก็อ้าวแล้วพี่เขาจะลงไงอย่างนี้
ก็ไปถามว่าพี่ครับแล้วพี่จะลงยังไงอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเออปกติก็ต้องยกลงอะครับ

แต่ว่าตอนนั้นก็มีผมอยู่ไง
แล้วก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ลงไปช่วยแก
ขอบคุณครับดีใจนะที่มีคนเห็น
แล้วก็อยากจะให้เขาเรียกว่าอะไร
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมแล้วกันครับ
ฟังคำตอบกันไปชัดแล้วนะคะว่า
ว่าคนคบกันไปรับส่งกันเป็นเรื่องปกติ
สรุปว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกัน

ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแล้วไปข่าวต่อไปดีกว่า